ขออย่างเดียวอย่าทำร้ายลูกหนูเลย
หนูรักลูก
รักหนูฉันดีครับ
ปกติน้องเอ็มเนี่ย ตอนเด็กๆที่เราเลี้ยงเขามาเนี่ยเขาเป็นคนยังไงครับ
เขาเป็นคนดื้อ แล้วเขาเป็นคนร้านเขา
บอกอะไรเขาไม่ค่อยฟังเขาดี
หนูอยากไปหาลูกหนูแต่หนูไม่รู้เขาอยู่ที่ไหน ฮะ

ครั้งเดียวแต่ตอนนั้นหลายสิบปี หนเดียว มาหาแม่เขาเนี่ยแต่ก็ไม่ได้เห็นชัด
เพราะเขาไม่ลงจากรถเพราะเขาเห็นแม่อย่างนี้เขากลับเลย
เห็นไหมอย่างนี้คือยังไงครับลองขยายให้ผมหน่อย
คือแม่เมาไง เขาไม่ชอบ เขาบอกว่าแม่เคยเอาเขาน่ะไปขาย
จะเอาเงินกินเหล้าแล้วเขาเห็นแม่กินเหล้าอย่างนี้เขาก็เลยกัดเลย
เขาบอกว่าเขาอายเขา อายที่แม่เป็นอย่างนี้
พูดว่าน่าสงสารเหมือนกันมันมีปมด้อยนะ
ถึงโดนตั้งห้าคดีน่ะมันเป็นแม่น่ะมันต้องคิด
แต่ความถ้ามันรักลูกน่ะ มันต้องคิดช่วยลูกบ้าง
อะไรที่มันเรื่องจริงมึงก็ต้องเล่า ใช่ไหม
อืมไม่ใช่มึงจะปิดบังมึงจะมาพูดอะไรมันไปเลยมันไม่ใช่ลูก
ยังไงมันก็ต้องรู้ สิ่งที่มันทำผิด
เพราะมึงไม่เคยเตือนสติมันเลยมันมามึงเห็นเป็นอย่างนี้
ใช่ไหมเออ ใครมั่งมันเห็นอย่างนี้ใครอยากมา
เธออยากมาไหม เราเห็นข่าวน้องเอ็มแล้วเรามีความคิดเห็นยังไงครับผม
มันก็ไม่รู้จะทำยังไงอะเนอะมันก็ไม่ใช่ลูกเรานะ
แต่สงสารมันมันหาแม่มันก็น้ำตาคอ ในเมื่อแม่มันเป็นอย่างนี้